นครสวรรค์กันหน่อยไปที่นี่เขาจะมีคำถามคำถามหนึ่งนะคะ

อันนี้ฉันไม่ได้พูดเอง

มันเป็นร้านดังของเจ๊หวย

ก่อนหน้านี้พาไปพาไปดูยำหอยแม่ค้าเสียงหวานใช่ไหม

ไปกินหอยทอดเจ้าเด็ดและวลีเด็ดยิ่งกว่า

อันนี้คือแม่ค้าถามลูกค้า

ไม่ใช่ของดิฉันของเจ๊หวงจริง
นี่ค่ะร้านหอยทอดเจ๊หวยนะคะ
ขายอยู่ที่ตลาดริมเขื่อนริมฟุตบาทตำบลปากน้ำโพในอำเภอเมือง
เป็นอีกหนึ่งร้านที่ลูกค้านิยมมานั่งกินกันเยอะมาก
คุณดูสิเข้ามาไม่ขาดสายเลยเห็นไหม
นั่งกันล้นร้านเลยอะนั่งรอกันอยู่ด้วย
วลีเด็ดที่ติดหูลูกค้ามายาวนานก็คือสโลแกนประจำร้าน
ก่อนนอนกินหอยแล้วหรือยังเจ๊หวยแกคิดเอง
เจ๊หวยหรือว่านางกิมหวยกิจสุวรรณนะคะอายุสี่สิบเจ็ดปี
เล่าบอกว่าเจ๊แกเปิดร้านหอยทอดมากว่าห้าสิบปีแล้ว
ก็น่าจะตกทอดกันมาเนอะเพราะเจ๊เพิ่งอายุสี่สิบเจ็ด
สูตรเด็ดของทางร้านเนี่ยมันอยู่ที่แป้งค่ะ
จะนำมาทอดกับหอยเป็นสูตรโบราณทอดได้ทั้งแบบหนานุ่มและบางกรอบ
เอาสิ เหมือนพิซซ่า หนานุ่มก็ได้บางกรอบก็ได้ พิซซ่า
แต่ที่เด็ดสุดก็คือหอยกุ้งปลาหมึกต้องสดใหม่ทุกวัน
โดยสั่งตรงมาจากตลาดมหาชัยนะคะ
หวยบอกว่าวันหนึ่งใช้หอยแมลงผู้หกสิบกิโลกรัม
หอยนางรม ห้าสิบ กิโลกรัม ปลาหมึก ยี่สิบ กิโลกรัม แล้วก็กุ้งอีก ยี่สิบ กิโลกรัม อืม
แม่ขายมาตั้งแต่สมัยก่อนแม่ขายจานละเจ็ดบาท
แต่เดี๋ยวนี้แม่ขายจานหนึ่งหกสิบบาท เพราะว่าของมันขึ้นราคาอยู่เรื่อยๆ
แต่แม่มีสองร้านนะจ๊ะ อีกร้านหนึ่งจะอยู่ริมตลิ่งแม่น้ำและ
ร้านหนึ่งจะอยู่ในบ้าน นั่งในในในในบ้านเลยค่ะทานในร้านได้สบายเลยค่ะ
จุดเด่นความอร่อยของเราก็คือของทะเลต้องสดนะคะ
ของทะเลต้องสดแป้งของเราต้องอร่อยกรอบ นิ่ม ไม่แข็งค่ะ ของทะเลของเราจะมาจากมหาชัยทุกวันนะคะ จะมีหอยแมงภู่หอยนางรมกุ้ง
ก่อนนอนกินหอยแล้ว

ทอดเจ๊หวยค่ะ เห็นไหมเจ๊

คุณผู้ชมมาดูจานเด็ดกันดีกว่าค่ะเขาบอกว่าเด็ดสุดของร้านเลย
เป็นทะเลรวมนางรมกรอบแล้วก็นางรมทรงเครื่อง
คนที่เข้าร้านเนี่ยมักจะสั่งนางรมกรอบทานกันแทบทุกโต๊ะเลย
เรียกว่าเป็นที่ชื่นชอบจานฮิตติดลมบนแทบทุกโต๊ะทุกเพศทุกวัย
มีลูกค้ามาต่อแถวยืนรอซื้อหน้าร้านทุกวันเยอะมาก
แม้ว่าจะเป็นร้านอาหารแค่ริมฟุตบาทแต่ความอร่อยเนี่ยระดับพัฒนาคารเลยนะคะ
ตอนนี้คุณผู้ชมรวมทั้งทีมงานเริ่มอยากกินหอยทอดแล้ว